วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ค่ะที่ผู้นำสหรัฐนะคะได้มีการพบกับผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือเพื่อมีการเจรจากันนะคะทั่วโลกคือจับตาจริงๆ
เราก็ส่งทีมข่าวไปที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ คุณอรัชพรชลาดล และคุณจอมพลดาวสุโขค่ะ
เกาะติดบรรยากาศตลอดทั้งวันเลยนะคะ ติดตามการรายงานจากสิงคโปร์ค่ะ เชิญค่ะ
จบลงไปอย่างสวยงามแล้วนะคะสำหรับการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์
ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา และนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
เป็นคำพูดของสองผู้นำที่สรุปการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ
โรงแรมแห่งนี้แหละครับที่ถูกจารึกไว้แล้วในประวัติศาสตร์ว่า
เป็นจุดเริ่มต้นการสร้างสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลีอีกบทหนึ่ง
ใช่ค่ะ ซึ่งภาพรวมวันนี้เราจะไล่เรียงให้ฟังกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
โมงสองผู้นำเนี่ยมาเจอกัน
ซึ่งท่าทีของคิมจองอึนถือว่าเรียบเฉยมาก
รอยยิ้มเนี่ยหาได้ยากมาก รวมถึงไม่ยอมแม้แต่จะพูดภาษาอังกฤษกับโดนัลด์ทรัมป์สักเท่าไหร่นัก
หลายคนก็เลยวิเคราะห์กันนะคะว่าเอ๊ะการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะราบรื่นอย่างที่ทรัมป์ได้พูดเอาไว้หรือเปล่า
แต่ทำไปทำมาสุดท้ายพอมีการเจอกันตัวต่อตัวแม้จะเป็นเวลาเพียง สามสิบ กว่านาที อืม
มีการเรียกคณะทำงานเข้ามาคุยกันในประเด็นสำคัญสำคัญ
สุดท้ายก็เริ่มเห็นสีหน้ารอยยิ้มท่าทีที่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุยช่วงเช้าจบแล้วเนี่ย ทั้งคณะทำงานแล้วก็สองผู้นำลงมาพักรับประทานอาหารกลางวันกัน
หลังจากทานอาหารกลางวันกันเสร็จเนี่ยแหละค่ะโอ้โหเหมือนสนิทกันมากขึ้น
เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเลยพูดคุยกันแบบเหมือนไม่ต้องใช้ล่าม
มีการเรียกว่าอะไรล่ะ ตบไหล่ตบหลังกันประหนึ่งว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน ครับผม
มีการพักผ่อนหลังจากรับประทานอาหารเที่ยง
แล้วก็ปล่อยมาเบาๆว่าหลังจากนี้
ซึ่งนั่นคือการลงนามในเอกสารร่วมกันระหว่างนาย

เพราะว่าผู้สื่อข่าวทุกคนที่ติดตามข่าวอยู่ในศูนย์สื่อเนี่ยนะคะ
ทุกคนถึงกับอื้ออึงกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่มันเกินความคาดหมายมากตกลงจะมีการลงนามกันจริงไหม
สัญญานั้นได้รับการยืนยันเพราะว่าภาพในไลฟ์สตรีม
หรือว่าที่เป็นถ่ายทอดสดที่อยู่ในศูนย์ ข่าวเนี่ย อืม
เผยให้เห็นโต๊ะสองโต๊ะที่มีปากกาวางรออยู่

การเจรจาที่เคยถูกมองว่าจะเป็นการถ่ายรูปคู่ ระหว่างสองผู้นำอืม
ดูเหมือนว่าจะถูกกลบกระแสด้วยโต๊ะเจรจาโต๊ะนี้
และเมื่อมีการลงนามกันจริงๆแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่พอสมควร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีของทั้งสองคน

ใช่ค่ะต้องบอกว่าต้องได้เห็นภาพของคิมจองอื่นที่ทั้งยิ้ม
แล้วก็หัวเราะอย่างที่เรา แทบจะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนัก ครับ อืม
รวมถึงโดนัลด์ทรัมป์เองนะคะก็ได้กล่าวอะไรเล็กน้อย
กับผู้สื่อข่าวระหว่างที่เซ็นสัญญาไปด้วย

ว่าทรัมป์พูดถึงอะไรในการเจรจาครั้งนี้บ้าง
Signing a very important document, a pretty comprehensive document, and we've had a really great term together, a great relationship. แน่นอนว่าสำหรับคนที่ติดตามข่าวของประธานาธิบดีทรัมป์กันมาตลอด
ก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าค่อนข้างเป็นคนช่างเจรจา
คือรับมือกับสื่อเก่ง พูดจาเก่ง ครับ
แต่กับคิมจองอึนเนี่ยสิถือว่าแปลก

ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนืออยู่ในโลกที่ปิดลับ
การพูดกับสื่อเนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อน

เป็นการพูดแม้จะไม่ไม่กี่ประโยค

เราคัดบางช่วงบางตอนที่เป็นคิมจองอื่นพูดจริงๆ

มีปฏิกิริยายังไงต่อการเจรจาในครั้งนี้ครับ
덮고 새로운 출발을 알리는 그 역사적인 문건에 서명을 하게 됩니다. 세상은 아마 중대한 변화를 보게 될 것입니다. The world will see a ต้องบอกว่าการประชุมครั้งนี้
ก็ดำเนินการไปตามหมายกำหนดการทุกอย่างเลยนะคะครับ
เพราะว่าหลังจากที่ลงนามในสัญญาข้อตกลงร่วมกันเสร็จเนี่ย

ส่วนโดนัลด์ทรัมป์ยังอยู่เพื่อที่จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ซึ่งในการแถลงข่าวเป็นเวลาค่อนข้างนานนะครับ

โดนัลด์ทรัมป์ก็ได้พูดเปิดใจหลายอย่าง
พูดถึงคิมจองอึนท่าทีต่าง
ว่าผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือคนนี้เป็นยังไงกันแน่
ทรัมป์บอกว่าคิมจองอึนเนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีความรักชาติ
เป็นหนุ่มผู้บริหารประเทศที่น่าจะดีทีเดียว
ใช่เพราะฉะนั้นความร่วมมือของสองคนนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางด้วยดีนะคะ
ซึ่งในข้อสัญญาตกลงร่วมกันนั้นเนี่ยมีสี่ข้อสำคัญแน่นอนหนึ่งเลย
คือเรื่องของการปลดอาวุธนิวเคลียร์
เรื่องของการที่จะร่วมกันสร้างความสงบสุขแล้วก็สันติภาพในคาบสมุทรเกาหลี ครับผม
เรื่องการส่งเฉลยศึกเฉลยสงครามกลับประเทศ

และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการยืนยันทำตามปฏิญญาปันมุนจอม
ซึ่งถือได้ว่าเดินหน้าทำให้คาบสมุทรเกาหลีเกิดสันติภาพขึ้นมา
เรื่องนี้จะถูกผลักดันต่อครับ
ใช่ค่ะซึ่งแม้ว่านี่จะเป็นเพียงแค่ก้าวแรกของสันติภาพนะคะ
แต่เชื่อว่าหลายคนเองก็มองว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ย
เกิดผลเกินกว่าที่คาดไว้เหมือนกับที่ทรัมป์เคยบอกเอาไว้ว่า
ประสบความสำเร็จมากกว่าที่ทุกคนได้คาดหวังเอาไว้ซะอีก
ครับหลังจากนี้ก็ต้องดูนะครับว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่
เพราะว่าการสร้างสันติภาพคงไม่เริ่มต้นภายในวันเดียว
เสร็จสิ้นวันเดียวคงไม่จะไม่มีทางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้องจับตารอดูกันต่อไป
นะคะว่าสันติภาพที่มั่นคงและยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้จริงไหม
และทั้งหมดนี้ก็คือผลสรุปทั้งหมดของการประชุมครั้งประวัติศาสตร์
ระหว่างผู้นำสองประเทศที่เราสองคนได้เกาะติดอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ตลอด สอง วันเต็มค่ะ
ขอบคุณครับคุณอรัชพรแล้วก็คุณจอมพลนะครับ
เราส่งทีมข่าวไปที่สิงคโปร์ไปเกาะติดการเจรจาของผู้นำสหรัฐกับเกาหลีเหนือเลยนะฮะ